ดูเรื่องบนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งหัวร้อนนิดเดียวนะคะ
เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ยาวเลยคุณผู้ชมค่ะ
กระบะกับแท็กซี่ค่ะถือมีดวิ่งไล่ฟันกันจากการขับรถปาดหน้านี่แหละค่ะ

นี่นะฮะเบอร์นี้นะฮะ
เตะรถผม คุณเตะรถผมเมื่อกี้ เอาไง
อันนี้ฮะพี่ ถือมีดมานะครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
พี่ช่วยด้วยกันรถไว้กันรถกันรถให้หน่อย
เอาแจรถผมไปพี่ กัดเบรกเบรกพี่เบรก
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนบ่ายไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าทะเลาะกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
แท็กซี่กับรถกระบะนะคะ คือคุณฤทธิ์ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะเนี่ย ครับ
บอกเขาขับรถแถวบางพลีแล้วแท็กซี่เนี่ยปาดหน้า เบรกไม่ทัน
เขาก็เลยบีบแตร่เตือนไปแล้วก็เปิดกระจกถามทำไมขับรถแบบนี้
ประโยคนี้คือมันไม่จบมานาน
มันเกิดเรื่องทุกทีเลยเวลาถามแบบนี้ไม่ค่อยตอบดีๆใช่ไหม
หลังจากนั้นปรากฏโชเฟอร์แท็กซี่อะค่ะเดินลงมาไม่พูดไม่จาเอาเท้าถีบนะคะ
ตรงกระจังหน้ารถเนี่ยแก้มข้างล้อก็หลุดออกมาเลยค่ะ
หลังจากนั้นพอถีบเสร็จก็ขับออกไปเอาคุณฤทธิ์ก็ไม่ยอม
คุณฤทธิ์ก็เลยขับตามไปไปปาดหน้าฟื๊ดนะคะ
เพื่อที่จะอะเดี๋ยวมาเคลียร์กันแต่การเคลียร์มันก็ไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งลงมาพร้อมกับมีดค่ะนะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะเป็นภาพอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละนะคะ
ก็ใช้ช่วงจังหวะชุนละมุนเนี่ยนะคะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยดึงกุญแจรถของคุณฤทธิ์
แล้วก็ขับออกไปเลยรถก็ไปไหนไม่ได้เลยรถกระบะคราวนี้
คุณฤทธิ์ก็เลยต้องเรียกรถยกมาไปยกไปที่สอนอนะคะสอนอมักกษัน
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องไปจบกันที่สอนอต้องไปคุยกันที่สอนออยู่ดี
สุดท้ายเนี่ยนะคะคู่กรณีมาขอโทษแล้วก็บอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ส่วนค่าเสียหายอะไรก็ยินดีชดใช้ให้ผ่อนจ่ายเป็นงวดงวดจนครบค่าเสียหายคือ สี่พัน บาท
นิดเดียวเองค่ะ เรื่องไม่จบเลยต้องไปคุยต่อที่สอนอมักกะสันเลยค่ะ ครับ
ตกลงคนที่มีมีดใช่ไหมมีดนี่คือแท็กซี่

นี่คราวนี้ก็เวลาเรียกก็ไม่รู้อีกนะว่าคันไหนมีมีดไม่มีมีดเนี่ย
ใช่ถ้าอย่างนี้พอนึกอย่างนี้ผู้โดยสารก็หวัดเสียวเลยนะ
ใช่เห็นข่าวนี้ถามตัวเองก่อนเลยว่าจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนมีนะ